เราจะไปห้ามให้คนคิดแบบดีทุกคนไม่ได้หรอก
แต่เขาเห็นเราแล้วอะแล้วพอเราดูเราปุ๊บปุ๊บเนี้ยเขาตัดสินเราผิดเลยอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอะที่มันเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงมากเลยอะ

เอาแต่เช้า ทำไมถึงไปโพสต์แบบ นึกออกไหม ตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีอะไร
ตื่นเช้ามาแล้วก็ ไม่มีอะไรจะขายไงช่วงนี้แบบว่าขายของไปหมดแล้วใช่ปะปกติอยู่ everything jingle bell ปกติขายอะไรนะ
ปกติยุ้ยจะขายครีมให้คุณหมอ ขายครีมให้คุณหมอสมศักดิ์คุณจักร
เป็นครีมเป็นครีมฝ้า เป็นครีมกันแดด แล้วก็เป็นพวก anti aging แล้วยุ้ยก็จะมีแบบว่า
บินไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแบบไปซื้อของอะไรเราอะไรที่ดีอะ
เราก็เอามาให้ลูกค้าซึ่งปกติลูกค้าจะเยอะอยู่แล้ว
คราวนี้เนี่ยเราอะเป็นคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นคนชอบเล่นอะ ชอบเล่นชอบตลกอะไรอย่างเงี้ยชีวิตมันก็เครียดไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
เราก็เล่นไปเรื่อยเปื่อยของเราใช่ปะเสร็จแล้วเราก็เลยโพสเล่นๆ
เฮ้ยรำคาญผู้ชายพวกนี้บางทีผู้ชายเข้ามาแล้วก็บล็อกทิ้งบล็อกทิ้งบล็อกบล็อกบล็อกทิ้งไปอย่างนี้นะ
เราก็ไม่ตอบไม่อะไรไม่หือไม่อือแล้วก็บล็อกทิ้งบล็อกทิ้ง
ก็เลยโมโหก็เลยโพสเล่นๆอะโพสขำๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีหลายคนอะที่เข้ามาเม้นเหมือนกับประมาณว่าภาษาไทยแย่มากอะไรเงี้ย
เราก็เราจะบอกว่า ภาษาไทยอะถ้าให้เราเขียนอะในเป็นทางการอะเขียนได้
แต่อันนั้นอะมันคือเป็นภาษาที่เป็นภาษาเหมือนศัพท์วัยรุ่นอะสมัยเนี้ย
เออภาษาคาราโอเกะที่เราอยากจะให้มันแบบดูขำๆมาไม่ได้ดูจริงจัง
คือเราไม่ได้แบบอะไรตรงนั้นแต่เราโพสต์เราเออพอมันโพสต์มาปุ๊บ
มันทำให้เราเห็นทะเลความคิดอะของคนอะว่าคนเราเนี่ยมันมีความคิดในมุมมองที่ต่างกัน

เราเคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะเออ

ฉันมีลูกสองแล้วใครจะมาเอาฉันจริงอะไรอย่างเงี้ย

ข้อแรกอะไรฮะข้อแรก ข้อแรก

คือทุกคนต้องเช็คอินค่ะที่สวยต้องไปนะจ๊ะ

เช็คอินที่สถานที่สวยๆก่อน ร้านกาแฟเวลาที่

เราทำงานเราเครียดใช่ไหมเวลาเราถ่ายรูป
เราก็จะได้ยิ้ม อ่าแล้วก็จะชอบการถ่ายรูป

อะไรอย่างนี้ ข้อที่สอง แล้วข้อที่สอง

เราแต่งตัวโป๊นะแต่บางที่ที่เราไป
แล้วก็แต่งตามกาลเทศะในที่ที่เราไป

เธอมันใส่อย่างนี้ไม่ได้นะฉันไม่ชอบอย่างเงี้ย
บาบาไม่ได้เราบอกไว้แล้ว
ว่าเราแต่งตัวโป๊นะแต่เราแต่งตามกาลเทศะ
อืมและข้อ สามอะไรนะชอบผู้ชายสะอาดสะอ้าน อืม ใช่
ทุกคนนะคะชอบผู้ชายสะอาดสะอ้านหมดอะ

วันนี้ไม่ได้อาบน้ำมาสามวันไม่ให้เข้าใกล้แน่นอน

สี่ที่บอกว่าอะไรนะต้องเที่ยวต่างจังหวัดเดือนละครั้งต่างประเทศปีละครั้ง
ใช่ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ไง
ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ทำงานของเขาเราก็ทำงานของเราใช่ไหม
เราไม่รู้ว่าเดือนหนึ่งเราจะได้เจอกันบ่อยแค่ไหนใช่ไหม
แต่อย่างน้อยเดือนละครั้งเนี่ยเราก็คือ
อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันวันเสาร์อาทิตย์
นู่นนี่นั่นแค่นั้นเองใช่ไหม

ต่างประเทศก็ต้องไปเดือนละครั้งเพราะเราไปสร้างประสบการณ์ใหม่ไง

เป็นผู้หญิงถูกไหมเออเขาต้องใส่ให้เราสิ

เนี่ยเคยมีแบบว่าเคยมีแฟนแล้วเนาะ
อยู่กันมานะสิบปีนะแต่ว่าสุดท้ายก็เลิกกันเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ
แต่ก่อนเราทำงานช่วยเขาแต่หลังลูกออกมาแล้วก็อยากเลี้ยงลูกให้แบบ
เขาเรียกอะไรอะอยากเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กที่ดีอะ
เราก็ให้ให้ให้เขาเรียกว่าให้เวลากับลูกเต็มที่ พอเราไม่ได้ทำงานปุ๊บเขาก็เริ่มแบบ
ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นซึ่งค่าใช้จ่ายมันเกิดขึ้นจริงอะในชีวิตปัจจุบันอะ
สี่หมื่นมันไม่พอหรอก คุณให้ฉันจ่ายทุกอย่างอะ
ค่าไฟค่าน้ำค่าของกินในบ้านค่าเสื้อผ้าของคุณ
ค่าผงซักพอกค่าโอ้โหทุกค่าในบ้านอะสี่หมื่นมันไม่พอนะ
อืมอืมอันนี้คือ ขั้นต่ำสี่หมื่นถูกไหม ถูกไหมใช่ขั้นต่ำสี่หมื่น

ยังไม่รวมกับค่าที่เราจะไปซื้อเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆเนี้ยยัง ไม่รวม อะไรนะคะ แล้วแต่ เล อ่า ให้สูงสุดเท่าไหร่ครับ ไม่ สูงสุด
ผู้ชายสมัยเนี้ยเขาก็จะมีกิ๊กกิ๊กของกิ๊กกิ๊กไปกิ๊กมากิ๊กไปเรื่อยๆ
ปะเพราะฉะนั้นถ้าเราสำคัญใช่ปะเขาก็ต้องให้ความสำคัญ

ฉันเป็นที่หนึ่งไงใช่ไหมล่ะเออวันไหนคุณจะไปกับใครก็ไปเถอะแต่วันสำคัญต้องเป็นของฉันเพราะว่าฉันต้องโชว์เพื่อนไม่ได้ เออฉันต้องมีรูปโชว์เพื่อนในออนไลน์โอ้แฟนดีนู่นนี่นั่น
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องกินง่ายอยู่ง่าย แต่ถ้าคุณ
สมมติเขาประชุมอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เปิดปุ๊บอย่างเงี้ย
มีนะมีแฟนรุ่นพี่เราทำแบบนั้นเลย

ฟังปุ๊บแล้วเขาก็กดวางของเขาเองเขาเรียกว่า

ใช่ไหมเราเป็นแฟนเราก็ไม่ต้องเครียดไง

โทรไปก็ควรรับไม่รับ ได้ไง บอกหน่อยก็ได้มีธุระ
ใช่อยู่ไหนก็รับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

อืมอะข้อเก้าข้อเก้าต้องโทรหายุ้ยเช้ากลางวันเย็น
ใช่ต้องโทรสร้างความสัมพันธ์แสดงความจริงใจถูกไหม
ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงว่าเขายังรักเราอยู่ถูกปะ

ต้องทุกวันใช่ไหมล่ะเช้าสายบ่ายเย็น

เราก็คงไม่โทรไปแล้วล่ะเพราะว่ามันเยอะแล้วไง

ไอติมไง ก็คือไอติมใช่ ไหม อ่าอ่าอ่าโอเคอ่า
ไอติมก็เราก็บอกความต้องการของเราอะ

คือสังคมสมัยนี้จะรับไม่ได้หรอก
ยุ้ยรู้ว่ามันจะออกไปมันจะไปออกในทางที่ลบ

สมัยเนี้ยมันโลกมันเปิดหมดแล้วอะ

ลายคู่ที่เขาแบบว่าทะเลาะกันด้วยเรื่องแบบอย่างเงี้ยก็มีนะ ใช่ปะเราชอบแบบไหนเราก็บอกเขาเลยฉันชอบแบบนี้นะ ใช่ไหม
แต่มันก็ต้องไปใช้ภาษาที่แบบเออสุภาพนิดนึง

พี่ดูดิมีคนตามพี่หึแล้วก็เลยเข้าไปดู
อ้าวหุยตกใจตอนแรกตกใจ แล้วก็เพื่อนก็โทรมา มีเพจนู้นเพจนี้เอามึงไปลงเอาลงมา
เราอะเข้าใจนะแต่ว่า เพื่อนหลายคนแล้วก็แบบว่าลูกค้าหลายคนที่เขารักเราอะเนาะ
เขาก็เป็นห่วงเราอะยุ้ยเพจที่เอาไปลงไม่ดีอะยุ้ยฟ้องได้เลยนะนั่น
ยุบอกตรงนี้นะคะยุไม่ฟ้องหรอกมันเป็นการสื่อสะท้อนมันเป็นงานทำงานของเขา
เป็นการทำงานของแต่ละองค์กรของเขา เขาจะไปสื่อแบบไหนไปทำยังไงมันก็เรื่องของเขา
ตัวเราดีดูดีที่ตัวเรา เราจะไปห้ามให้คนอีกเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยคิดกับเรา
ให้มองเราดีหมดทุกคนอะไม่ได้หรอก
แค่บางคนเนี่ยยังไม่ได้เจอแค่อ่านปุ๊บแล้วตีความไปละตีความให้เราผิดไปแล้ว
ให้เราเป็นคนที่ไม่ดีไปแล้วบางคนนะแบบโทษนะด่าแบบว่าคือไม่ดีเลยอะ
เอาอะไรมาตัดสิน ใช่ พอหลังจากโพสต์เสร็จแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ใช่ ไหม
ปกติยุ้ยเลยที่ยุ้ยไลฟ์ทุกวันเวลายุ้ยแต่งหน้าถ้า

คะอันนี้ดีอันนั้นอย่างนี้ไปเจอเรื่องนั้นมาอย่าง
มา แต่วันนี้ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะยอดยอดคนดู คนดูสูงตกใจ ตกใจ
แต่ก็แบบเราก็คือโอเคเราเข้าใจว่า

อยู่ที่เขาจะมองว่ามองไปมุมไหน
ต่อให้เราอธิบายมากขนาดไหน อธิบายไปดีแค่ไหน

เพราะว่ามีคนพิมพ์มาเรื่องลูกว่าสงสารลูกแล้วลูกเนี่ยมันคือเป็นของขวัญของเราอะ
ที่สุดในชีวิตเราอะเป็นความภาคภูมิใจของเราไงใช่ไหม
แล้วพอเรามาพูดเรื่องลูกใช่ไหมคือลูกเรื่องนี้ลูกไม่เกี่ยว
ถ้าใครเข้าไปตามเฟซของติติอะเฟซลูกชายยุ้ยอะ
เห็นที่เขาโพสต์ตอนที่เขา present วันแม่
จะเห็นความเป็นทุกอย่างในตัวของยุ้ยอะ
มันเป็นความรู้สึกทั้งหมดอะที่ลูกเขารู้สึกจากเราอะ
ทั้งหมดเลยแล้วคือมาโพสต์ว่าสงสารลูกแล้วนะ
สงสารลูกเราทำไม ลูกเราไม่มีอะไรที่ต้องน่าสงสารเลย
ฉันส่งฉันฉันไม่ได้เรียนจบอะไร แต่ฉันหาเงินอะฉันหาด้วยอาชีพสุจริตอะแล้วฉันส่งแม่ฉันส่งน้องสาวฉันส่งลูกฉันอีกสองคนอะเรียนหนัง
สือได้อะ เออฉันเป็นแม่ที่ไม่มีไม่ดีตรงไหน ฉันไม่ได้กินเหล้าฉันไม่สูบบุหรี่
อะไรบ้างที่เป็นแม่ไม่ดียุ้ยถามคนคนนั้นอะถามไปว่า
อะไรที่ยุ้ยไม่ดี กับการที่ยุ้ยโพสต์คุณสมบัติผู้ชายที่ยุ้ยอยากได้อะ

เราผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนึกออกใช่ไหม

มันไม่ได้ทั้งหมดของชีวิตอะค่ะ
การมีครอบครัวมันไม่ได้ทั้งหมดของชีวิต
มันไม่ได้หมายความว่าการมีคู่แล้วเราจะมีความสุข
แต่ว่าสุขที่แท้จริงอะมันคือสุขจากความคิดของเรา

อะค่ะ อะหลังจากจบโพสต์หลังจากไลฟ์เสร็จปุ๊บ
เสียงโทรศัพท์เนี่ยเข้ามา
โทรศัพท์เข้ามาเป็นเยอะมากอะเป็นห้าสิบสายอะ
จะมีประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ที่โทรเข้ามาปุ๊บ

โดนโดนหรือยังคะโดนหรือยังครับ
ขอเราก็เราก็ตอบไปสวยๆอะ
ว่ามีคุณสมบัติครบสิบข้อไหมคะ

กรุณาช่วยวางด้วยค่ะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจ
แค่นั้น อ่า มีทั้งโรคจิตมีทั้ง

โทรมางานงานเข้ามาเยอะมาก

ให้โพสต์แบบให้ไลน์แอดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติยุ้ยไม่ได้รับรีวิวสินค้า
ถ้าตัวสินค้าตัวไหนที่ยุ้ยดูแล้วคือมันดีจริงๆ
ยุ้ยเอามาแล้วยุ้ยขายให้ด้วย

ให้รีวิวอะไรเงี้ยยุ้ยแบบไม่ได้รับรีวิวสินค้า

อะไรที่ยุ้ยชอบแล้วคือมันดี
ร่าวๆครับที่โทรมาเนี่ยประมาณประมาณกี่คนได้
โทรมาเหรอ เกือบห้าสิบอะ

แต่ว่ามีที่มีโทรเข้ามาเป็นงานเลยอะ
ประมาณสิบ สิบกว่างานเกือบยี่สิบงาน
อืมรับบ้างไหมงานเนี่ย

เพราะว่ามันจะมีให้ลง ไลน์ แอดที่เป็นเหมือนพวก

ใช่ อือฮึ ถามพี่ปอ ประมาณนั้น

ในเรื่องของยอดดูหมายถึงว่า
ตัวเงินที่เราตั้งแต่ละเดือนอะคือคอมเมนต์ไปในทางที่ไม่ดีแบบเฮ้ยเป็นในเชิงแบบเราเราอยากอยากค่ะ

ทำให้แบบคนสนใจมาก
แล้วก็มันทำให้ทุกคนอะ

จะรู้ว่าคนเรามันมีทะเลความคิดต่างกัน
มันจะมีการสร้างการดูดีกับการสร้างดูไม่ดี
ซึ่งยุ้ยอะไม่จำเป็นที่จะต้องดูดี
ดูไม่ดีก็ได้ หรือดูไม่ดีก็ได้ในสายตาใคร
ก็แล้วแต่เราไม่สามารถไป ควบคุมความคิดของแต่ละคนได้
เขาจะเม้นอะไรมันก็คือสะท้อนเป็นเงาสะท้อนกลับไปที่ตัวเขา
ถูกไหม เพราะว่าสิ่งที่เขาเม้นที่เขาเขียนมา
เขาเป็นคนที่ได้อ่านคนแรก เขาเป็นคนที่ได้ยินคนแรก เขาเป็นคนที่ได้เห็นคนแรก
เพราะฉะนั้นอะยุ้ยไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยกับที่เขาโพสต์มาแบบนั้น
เพราะว่าเวลาคนที่ดีเขามาโพสต์เขาก็จะมองต่างมุม
มันก็จะเป็นการถ้ามองดีๆให้มองเป็นธรรมะ
มันก็จะเป็นการมองให้เห็นธรรมะ ว่าเนี่ยคนเราอะมันเป็นอย่างเงี้ยเอง
บางคนคิดเราดี ตัดสินเราตั้งแต่ยังไม่เห็นเราด้วยซ้ำ
เพียงแค่โพสต์โพสต์นั้นแต่ไม่รู้ว่าเขาโพสต์ไปเพื่ออะไร
ถูกไหมแต่ว่าการโพสต์ไปเนี่ยมันถือว่าเป็นการดีนะกับยุ้ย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
ขึ้นถ้าเราจะเข้าวงการอะเนาะแต่ถ้าเราจะขายของอะ
คือมันจะเยอะมากคนทั้งให้กำลังใจทั้งคนมาด่ามันจะเยอะมากแล้วมันจะหาลูกค้าจริงๆไม่เจอ
นะคะ แอดมินกี่คนคะที่เป็น น้อง สี่ คน
ประมาณนั้นก็เลยก็เลยเออขอบคุณที่ที่แบบเออเอาไปแชร์อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรารู้ว่าเพจต่างที่เขาเอาไปแชร์มันเป็นการทำงานของเขา
มันเป็นสิ่งถ้าเราเขาไม่แชร์แบบนั้นเขาก็ไม่ดัง ก็มีคนติดตาม แล้วตกลงว่าสิ่งโพสต์ที่โพสต์มาเนี่ยตกลงว่าอยากจะหาแฟนจริงๆหรือว่าล้อเล่น
เล่นขำๆแต่ถ้ามีจริงๆอะมันมันมีไหมล่ะ
มีไหมผู้ชายแบบนั้นอะ ไม่มีหรอกถูกไหม

ถ้าใครจะมาขอแกรอบเนี้ยคือแม่ก็รักเราไง

ถ้าใครจะมาเอาก็แกก็ต้องทำงานอะเนาะ

ไม่เป็นไรหม่าม้าลดให้ละกันห้าล้าน
มีไงมีละเอามาเดียวมากองห้าล้านสิ
กล้าๆหน่อยยังไม่เคยเห็นผู้ชายจริงแบบนั้นเลยค่ะ
ถ้ามีผู้ทำคือหมายว่าถ้ามีจริงๆก็เอามาเลยค่ะ
เงินมาขอที่แม่เลยห้าล้านยุ้ยพร้อมแต่งไม่ต้องจัดงานแต่งนะเดี๋ยวเราไลฟ์สดแต่งงานเลย